ตอบแบบตรงมาจากสองท่านนะคะ
ดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์นักอนุรักษ์
รวมถึงนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีน

เกี่ยวกับเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาในบ้านเราค่ะ
อาจารย์รู้สึกว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากที่อาจารย์เห็นว่า
ไม่ค่อยช่วยรักษาธรรมชาติเนี่ยนะคะ
เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติป่ะคะหรือนักท่องเที่ยวคนไทยด้วย
คือผมจริงมันก็ทั้งสองฝ่ายครับ
แต่เพียงเพียงแต่ว่าพื้นที่ที่ผมทำงานเนี่ย
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อาจารย์ตกลงตอนนี้ที่ทรัพยากรมันโดนทำลายโดยเฉพาะทะเลเนี่ยนะคะ
มันมาจากเราไม่เตรียมรองรับ
หรือมาโทษนะคะมาจากนักท่องเที่ยว
ไม่มีความรับผิดชอบต่อที่ที่เขาไปคะ
มันมีสองประการทั้งคู่นะฮะ

ให้น้ำหนักน้ำหนักภาคภาครัฐไม่เตรียมการรองรับมากกว่า
อาจารย์แต่ว่าบางพฤติกรรมนะ
มันเป็นมารยาทแบบสากลมากเลยนะ
ไม่ใช่ว่าต้องไปวัฒนธรรมอื่นวัฒนธรรมไหนประเทศไหนนะ
อาจารย์ไม่รู้สึกว่ามันมาจากพฤติกรรมของนายก

ถ้าเกิดเขาฉี่นอกห้องน้ำเจ็ดล้านแปดแสนคนพร้อมกันเนี่ย

แต่มันก็มีคนบางคนเท่านั้นที่ฉี่ข้างนอก

มีบางคนเท่านั้นที่ไปเหยียบยาคาที่ลาดพร้าว
เพราะฉะนั้นมันคือพฤติกรรมของคน

แต่เป็น เมียเป็นพ่อผมถ้าเกิดทำผิดมันก็ผิด ค่ะ

เอาล่ะเราทนพฤติกรรมเขาไม่ได้

เศรษฐกิจตอนนี้เรายิ่งต้องพึ่งเขาเยอะเนี่ยนะคะ

แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าทุกอย่างครบวงจรเป็นคนจีนทั้งหมดทำนะคะ
แทบจะไม่กระเด็นออกไปหาคนไทยสักบาทเลยเนี่ย
อาจารย์คิดว่าแบบนี้มันยอมรับได้กับทั้งพฤติกรรม
และการไม่ได้ประโยชน์ร่วมด้วย

ใครทำผิดก็คือผิด ผมไม่สนใจเราชนชาติไหนเหมือนกันหมดนะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการฮุบ
สมของคนไทยที่ทำรายได้
มาใช้ทรัพยากรอย่างเดียวมาทิ้งขยะมาทิ้งน้ำเสียจากนั้นกลับบ้าน

ผมก็ต้องพูดตามตรงว่าไม่ใช่มีเฉพาะคนจีน

คิดว่าจะมีคนจีนเหรอที่เป็นนอมินี
ฝรั่งเองเขาหลักคิดว่าเขาหลักตั้งมาได้ยังไง
เขาหลักก็ตั้งขึ้นมาจากจากฝรั่งสแกนด้วยนะฮะ
เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า

พยายามจะดูแลให้ผลประโยชน์
เขาเรียกผลประโยชน์ของชาติคุณจอมขวัญ

อ้างไม่ได้แล้วว่าคน ไทยได้ประโยชน์ ครับ
อ้างไม่ได้แล้วว่าคนไทยก็รวยกับนักท่องเที่ยวจีน
มาขออนุญาตใช้คำ เหมือนกัน ฮุบ คือเข้ามาฮุบเนี่ย จะให้เขาเข้าใจยังไงคะนายก เอาเลยเอาเลย
แต่เข้าใจว่าคำนี้นะฮุบไปเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะฮะ
ก็มีบ้างที่เขาเอาไปบอกฮุบไปหมดเนี่ย เป็นไม่ได้
นายกเอาจริงตอนนี้นะคะคนจีนรู้ไหม
ว่าถ้าดิฉันใช้คำแรงหน่อยนะว่า พฤติกรรมหลายๆอย่างครับไม่เป็นไร ครับ
ตอนนี้มันกลายเป็นภาพจำทำให้มีคนไทยบางส่วน ครับ
ไม่เอาแล้วนะคะ ไม่คิดถึงผลประโยชน์เรื่องการท่องเที่ยวแล้วนะคะ ครับ

มันคืออย่างนี้ทุกวันนี้ถ้าหากเราไปเจอเหตุการณ์แบบนี้
เพราะสถานทูตจีนเขาก็พร้อมกับ จูนกับพวกเราอยู่แล้วบอก
ถ้ามีอะไรกันบอกพวกเราส่ง ส่งส่งเสียงให้เขาเลยเขาจัดการแน่นอน
ถามตรงอาจารย์กำลังพูดในหมวกของรัฐ
ซึ่งต้องธนุถนอมเงินที่ไหลเข้ามา
จากการท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวชาวจีน
โดยลืมความรู้สึกของคนไทยไปหรือเปล่าคะ
แปลว่าอะไรว่าฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวได้ถามว่าอะไร
อาจารย์ละมุนละม่อมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทรัพยากรและการท่องเที่ยว
หรือว่าความรู้สึกของคนไทยกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีน

ผมสนใจความรู้สึกกุ้งหอยปูปลาและปะการัง

ถ้าเกิดจะมากี่คนก็ช่างมันถ้ามันไม่ตายมันก็คือไม่ตาย

ซึ่งปัญหาที่มันตายเนี่ยมันมาจากการท่องเที่ยวมีอยู่ปริมาณมหาศาล
สิ่งที่ผมต้องการก็คือทั้งรัฐบาลไทย
ทั้งนักท่องเที่ยวจีนสมาคมจีนรัฐบาลจีนหรือใครก็ตาม
มาช่วยกันดูแลทรัพยากรแห่งนี้ไว้
เพราะทรัพยากรแห่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นของคนไทยอย่างเดียว
แต่มันก็เป็นของให้คนจีนในอนาคตลูกหลานจีนเข้ามาชื่นชมด้วย

ผมไม่มีหมวกไหนทั้งในนี้อยู่แล้วนะครับ
มีอยู่หมวกเดียวก็คือทำยังไงก็ได้ที่ทำให้ทะเลเนี่ยสวยงาม
และเป็นของไทยของจีนของโลกต่อไป
ใครช่วยได้ผมโอเคหมด
ถามตรงสุดท้ายค่ะให้คะแนนนักท่องเที่ยวจีนอะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่กับการให้เกียรติประเทศ
ซึ่งเป็นประเทศปลายทางท่องเที่ยวอย่างประเทศไทยตอนนี้
กับสิ่งที่นักท่องเที่ยวมาคะให้เท่าไหร่คะ
แต่ผมถ้าเดี๋ยวนี้ผมให้นักท่องเที่ยวนะครับ
ผมให้เขา หกจุดห้า เลยนะฮะ หกจุดห้า
นะคะนี่ให้มากกว่าอาจารย์ทรให้รัฐบาล
เมื่อก่อนมันไม่ไม่ถึงสามเลยนะฮะ อ๋อค่ะ
ใช่เพราะปีนี้มันมีกฎหมายขึ้นมาของเขา
เนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้ทุกวันเขาก็สถานทูตเขาก็ดูแลอยู่
ค่ะ ค่ะ นะฮะเพราะตรง นี้เราต้องตีให้เขาสูงหน่อย